มีเจ้าสัตว์ตัวแปลก

ไม่เคยเห็นอะไรเยอะแยะขนาดนี้

ตัวที่ว่านี่มันคือตัวอะไร

คุณดูดูดูดึงดึงเนี่ย

ลูกอึง อ๋อ ลูกคางคก คางคก
อีกนิดเดียวจะถูกอยู่แล้ว ไม่ให้ทายหรอกจะถูก นี่คือกองทัพลูกคางคกคุณค่ะ
เยอะแยะมากมายเลยนะคะชาวบ้านที่ถนนโพหมู่ห้าตำบลประทายจังหวัดนครราชสีมาเนี่ย
เขาช่วยกันทำอะไรรู้ไหมคุณ นับ เออ หนึ่ง สอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ อะไรฮะ นับ เฮ้ย คุณนับอะไรคะ
นับทั้งวันก็ไม่หมดครับถ้ามาเยอะขนาดนี้ คือช่วยกันดูแล้วก็แบบเฮ้ยมันเยอะมากตัวอะไรก็ไม่รู้
ล้อมหน้าล้อมหลังเต็มไปหมดเลยนี่มันตัวอะไรเฮ้ยนี่มันตัวอะไร ลูกคางคก
ใช่ไงสุดท้ายอ๋อมันคือเจ้าลูกคางคกนั่นเองนะคะดูใกล้กูตายแล้วทำไมมันขนลุกงี้
คือปกติเจอตัวสองตัวสามตัวอย่างนี้ก็ไม่เท่าไหร่แต่พอมันมารวมกันเยอะๆอะคุณมันจะพากันไปไหนอะ ใช่ไหม
คุณป้าสำลียางนอกชาวบ้านคือชาวบ้านบ้านถนนโพเนี่ยเขาเล่าให้ฟังเมื่อคืนฝนตกหนักไง
พอฝนตกหนักตลอดตื่นเช้ามาเนี่ยลูกค้างคกเต็มไปหมดเลยกระจัดกระจายเต็มถนนในหมู่บ้านเลยอะ
ก็คือคุณป้าเขาบอกว่าเฮ้ยมันเป็นเรื่องแปลกมากเพราะว่าคุณป้าเนี่ยเกิดมานับหกสิบแปดปีอะ
ไม่เคยเจอลูกคังคกเยอะแยะมากมายไก่กองขนาดนี้มาก่อน
เพื่อที่จะไปหาพื้นที่ที่มันแห้งกว่าอาศัยอยู่นั่นเองน้ำมันคงท่วมเยอะอะนึกออกไหม
ก็เลยพากันอพยพมาคือคังคกต้องเยอะขนาดไหนลูกถึงเยอะขนาดนี้นะคะ
ก็เอาเป็นว่าก็เป็นเรื่องแปลกเนาะที่เกิดขึ้นนะคะ
ถึงแม้ว่าคางคกเนี่ยจะไม่ใช่สัตว์ที่แบบมีพิษมีภัยอะไรมาทำร้ายคนนะ
แต่ว่าสัตว์ตัวน้อยตัวนิดน่ารักอะไรอย่างนี้
แต่พอมันอยู่รวมกันเยอะมันก็ทำให้เกิดข้อสงสัยว่าเฮ้ย
มันเกิดความเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างหรือเปล่า
มันถึงทำให้สัตว์ออกมาเยอะแยะแบบนี้ถูกไหม
ค่ะเป็นเรื่องการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศไหม

บางทีเวลามีฝนตกมีภัยพิบัติเราก็จะมักเห็นสัตว์นี่มันแบบว่า

การย้ายที่อยู่ของสัตว์มันก็บ่งบอกอะไรบางอย่างได้
แต่พอมันมาอยู่รวมกันเยอะแบบนี้
พ่อแม่พี่ป้าน้าอาเขาตกออกตกใจไงคุณ
เดินถนนขี่รถขี่ราไปจะเหยียบมันตาย

วัน แล้วนึกดูถ้ามันโตขึ้นแล้วมันบุกมาแบบนี้

อันนี้ดิฉันว่าคนต้องย้ายหมู่บ้านลงไหมคะ
ปล่อยให้เป็นหมู่บ้านคางคกดีกว่าให้เขาเถอะ

อย่าให้มันโตเลยค่ะคุณขนลุกนะคะ

เป็นเรื่องของพฤติกรรมแปลกของสัตว์เราได้เห็นแล้ว